ลูกทุ่งสาวชื่อดังพี่ไก่จันจวงน้องสาวของแม่พึ่งพุ่มพวง
คุณผู้ชมจ๋าแล้วก็เป็นแหล่งรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เยอะเลยทีเดียวนะคะ
คือหลายคนเขาขนานนามให้ว่าที่นี่น่ะคือคำชโนธวังน้ำเขียว
เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้หลายจุดเลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูไปพร้อมกันนะคะ
เมื่อวันก่อนพี่ไก่เขาถือเลิกงามยามดียี่สิบเดือนสิบเอ็ดปีสอง
ย้ำอีกครั้งนะคะเลิกงามยามดี ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด ปี สอง
ได้เลิกงามยามดีแล้วไปค่ะ
ไปกราบไหว้ขอพรองค์ปู่องค์ย่าเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
แล้วคุณผู้ชมดูตามพี่ไก่นะพาตระเวนไหว้หลายจุดเลยดูสิครับ
มีทั้งพญามุจรินนคราชนี่ ถูกต้ององค์ปู่ท้าเวสสุวรรณ พญานาคสีดำ
อันนี้พญามุจรินนะคุณผู้ชมนะจากนั้นก็ไปต่อกันที่องค์ปู่ทาเวสุวรรณ
อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าองค์ปู่เนี่ยบันดาลในเรื่องของโชค
บรรดาในเรื่องของลาบยศเกียรติศักดิ์อะไรมากมาย

รวมไปถึงพญาภุชงนคราชปู่อนันตนคราช
ก่อนจะปิดท้ายด้วยการไหว้องค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
คือตระกูลพญานาคมาหมดเลย

ถูกต้องค่ะพี่ไก่บอกนะคะว่าการไปทำบุญในครั้งนี้เนี่ย
ขอพรเรื่องของการทำงาน
ไปขอว่าขอให้งานราบรื่นอย่าได้ติดขัดเลย
นอกจากนี้ค่ะก็ยังเชิญชวนให้แฟน

สามารถแวะไปขอพรที่นี่กันได้
เราสองคนยังไงก็ขอสามคน
ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ไก่เฮ่งสมหวังดั่งใจ
แล้วก็เผื่อแผ่ความเฮงมาให้เราสามคนด้วยนะคะ

สาธุ